เรื่องที่คุณเม้นเกริ่นขึ้นมาเมื่อสักครู่
มีคนสงสัยมีคนไม่เข้าใจ
มีคนต้องการคำอธิบายเยอะครับว่า

เพราะว่าเรื่องนี้มันร้อนมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เมื่อวานเนี่ยมีข่าวพาดหัวอยู่บนหน้าหนังสือพิมพ์บางฉบับ
บอกว่ากรรมการมหาวิทยาลัยวุ่น ชิงลาออก
ลาออกเพราะอะไรครับแห่หลบระเบียบใหม่ปปช.
กระทรวงศึกษาหวังหวั่นว่าจะเป็นสุญญากาศแล้วก็จะทำให้งานสะดุด
แล้วจะทำให้งานเป็นอมภาษณ์เพราะว่ากรรมการสภาเนี่ยประชุมกันไม่ครบ
ที่มาของข่าวนี้เอาย้อนกลับไปหน่อย
ว่าตอนที่เขาจะปฏิรูปด้านต่างเนี่ย
เขาคิดปฏิรูปการทุจริตคอลลับชั่นกันด้วย
เพราะว่าบ้านเราเนี่ยมีปัญหาเรื่องทุจริตคอลลับชั่นมามาก
มาตลอดระยะเวลาหลายสิบปี
ถึงแม้ว่านโยบายทุกรัฐบาลพูดเหมือนกันหมด
จะเร่งแก้ไขปัญหาการทุจริตคอรับชั่นจะป้องกันการโกงกิน
แต่ว่าสุดท้ายสิ่งที่ประชาชนรับรู้ก็คือว่า
การทุจริตคอลลับชั่น ไม่เว้น
แม้กระทั่งรัฐบาลทหารรัฐบาลคอสช.
ประชาชนก็มีความรู้สึกว่า ก็ไม่ต่างกว่า รัฐบาลของ นักเลือกตั้งเท่าไหร่
ฉะนั้น ตั้งแต่กฎหมายรัฐมนูล ลงมาถึงกฎหมายลูก
จึงพยายามว่าทำยังไงที่จะให้การตรวจสอบเข้มขึ้น
วิธีการหนึ่งที่คิดได้ก็คือว่า ต้องแจ้งบัญชีทรัพย์สินกันให้มากขึ้น

เจ้าหน้าที่รัฐทุกคนต้องยื่นบัญชีทรัพย์สิน
แต่ว่าจะแบ่งกันว่าเอาระดับ ผู้หลักผู้ใหญ่หน่อยเนี่ย

ระดับล่างลงมาไม่ต้องไปยื่นกับปปช.
แต่ให้ยื่นไว้กับผู้บังคับบัญชา
ต่อมาปปชเขาก็ออกประกาศ
ตาม รัฐมนูลเนี่ย

ให้กรรมการสภามหาวิทยาลัย
หรือกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ย
หรือบอร์ดของสภามหาวิทยาลัยเนี่ย

ของเดิมเนี่ย อธิการบดียื่น

แต่ว่ากรรมการสภามหาวิทยาลัยเนี่ยไม่ต้องยื่น
เพราะถือว่าเป็นผู้ที่มีทรงคุณวุฒิที่มหาวิทยาลัยเชิญไปเป็นกรรมการในบอร์ด
อันนี้ก็ คนก็สงสัยว่าเอ๊ะ
แล้วปฏิกิริยาตามมามันเป็นยังไง
แวดวงชาวมหาวิทยาลัยเนี่ยปรากฏว่า

กรรมการมหาวิทยาลัยบางคนโทรมาหาบอกว่าถ้าอย่างนี้
พวกเขาลาออก

เอาแล้วถ้าลาออกกันมาก
หาวิทยาลัยใหม่ก็ยังไม่รู้

บางคนก็บอกว่าเอ๊ะทำไมต้อง

คิดจะเข้าไปหาประโยชน์หรือยังไง
แล้ว เรื่องนี้
ผมคิดว่าคนที่จะอธิบายได้ดีเนี่ย

ผมจะอ่านโพสต์ของอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรให้ฟัง
อาจารย์สมชัยเนี่ยเคยเป็นกรรมการกรกต.
เดี๋ยวนี้ลาออกพ้นหน้าที่ไปแล้ว
ไปเป็นรองอธิการบดีอยู่ที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์

มีคนถามว่ามีอะไรไม่โปร่งใสหรือยังไงจึงต้องลาออกทั้งทั้งที่เหตุผลที่แท้จริง

ที่ทำงานเสียสละให้มหาวิทยาลัยแล้วจ้องมาแจ้งบัญชีทรัพย์สิน
แล้วต้องเอาประกาศต่อสาธารณะ
ถ้าแจ้งไม่ครบเผลอๆอาจเจอคดีอาญา
อาจารย์สมชัยบอกว่าความเหมาะสมเรื่องดังกล่าวคือสามารถไปบอกชาวโลกได้ว่าประเทศเราเนี่ยโปร่งใส
แม้ตำแหน่งที่ไม่ใช่บริหารเพียงแค่กำกับนโยบายก็ยังบังคับให้แจ้งบัญชีทรัพย์สิน
มันก็ดูดีที่จะบอกกับชาวโลก
แต่ว่ากรรมการ สภามหาวิทยาลัยจำนวนหนึ่งคือผู้ทรงคุณวุฒิ ที่เขาเลยจากการทำงานประจำไปแล้ว
บางท่านเนี่ย สูงอายุ แต่ยังมากด้วยประสบการณ์ก็เข้ามาเป็นกรรมการสภา
เบี้ยประชุมเนี่ยไม่กี่พันบาท ไม่มีพิเศษอะไรทั้งนั้นไม่มีสิทธิพิเศษไม่มีทีมงานไม่มีเลขาส่วนตัว
ที่จะมานั่งกรอกรายการบัญชีทรัพย์สินให้ เออ แล้วอาจารย์สมชัยก็ทิ้งไว้อย่างนี้
ถ้าหากแจ้งไม่ครบเช่น ยืมเพื่อนมาแต่มาโชว์ให้คนอื่นเห็น
ก็เป็นเรื่องเป็นราวต้องแก้ตัวกันพันละวันเป็นที่เคลือบแคลงสงสัยแก่สังคม
หรือถ้าหากตกหล่นจริงก็จะกลายเป็น คดีอาญาถึงขั้นติดคุกติดตาราง นี่
ฉะนั้นเรื่องของกรรมการสภามหาวิทยาลัยเนี่ยไม่รู้จะเอายังไง
แต่เห็นว่าวันพรุ่งนี้บ่ายระหว่างปปช กับตัวแทนอธิการบดีทั้งหลายเนี่ย
เขาจะหารือกัน เขาจะหารือกันว่าตกลงจะเอายังไง แต่ถ้าเป็นไปตาม
นี้เนี่ย กรรมการ ผู้ทรงคุณวุฒิหลายคนก็บอกเขาไม่เอาด้วย
เขาเสียสละเข้ามาช่วยแล้วต้องมาแจ้งบัญชีทรัพย์สิน
แล้วแจ้งบัญชีทรัพย์สินเนี่ย ไม่ใช่ง่ายนะครับ
คนที่มีเงินเยอะนักการเมืองที่มีเงินเยอะอันนั้นง่ายใหญ่
เพราะเขาจ้างให้คนทำบัญชีทรัพย์สินให้
แล้วเขาแจ้งไม่มากหรอกครับเขาแจ้งเท่าที่จำเป็น
ที่เหลือไปอยู่ตรงไหนยังไงไม่รู้
แต่ว่าคนที่ต้องแจ้งครบทั้งหมดและนั่งทำเองเนี่ย
เวียนหัวมากครับมีรายละเอียดยุบยุบยิบยิบ
ผมเองก็เคยอยู่ในส่วนที่ต้องแจ้งบัญชีทรัพย์สินมา
โอ้โห ยุบยุบยิบยิบ แล้วก็มีเงื่อนไขเยอะ
เรื่องนั้นเจ้าหน้าที่ก็ต้องมาบอกว่าต้องเป็นอย่างนี้
และยิ่งพอแจ้งออกอีกยิ่งยุ่งกันไปใหญ่
คนสุจริตเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกว่า
เอ๊ะ มัน ทำไมมัน มันต้องเรื่องมากแบบนี้
เอาทีนี้นั่นเรื่องของมหาวิทยาลัย
ทีนี้วันนี้ที่มีผลต่อมาเนี่ยเอาท่านดูหัวข่าวนี้
ชิงไขก๊อก สี่บอร์ดสปสช.
เป็นการเนี่ยชิงเรื่องโชว์บัญชีทรัพย์สิน
รัฐมนตรีกระทรวงโทรกล่อมแต่เอาไม่อยู่
สปสชก็คือสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
เขาก็บอกไม่ไหวแล้ว
ถ้าเจออย่างนี้เขาก็ยื่นใบลาออก
ก่อนหน้านี้เขาไม่เคยต้องแจ้งบัญชีทรัพย์สิน
เพราะว่าเข้ามาช่วยงานราชการ
เอาความรู้ความสามารถเอาความเหมาะสมมาทำ
ได้ค่าเบี้ยประชุมนิดหน่อย
ไม่มีอำนาจที่จะไปทำอะไรให้มันเกิดความเปลี่ยนแปลง
ไม่มีอำนาจที่จะไปหาผลประโยชน์อะไรได้หรอก
แต่ว่าต้องมายุ่งยากกับเรื่องแจ้งบัญชีทรัพย์สิน
คนที่ดูแวบแรกก็คิดว่าเอ๊ะ
คนเหล่านี้ทำไมหลีกเลี่ยงการตรวจสอบ
ถ้าสุจริตจริงก็ทำหน้าที่ ทำไมต้องหลีกเลี่ยง

แต่ถ้าย้อนกลับไปที่อาจารย์สมชัยอธิบายแล้ว
เข้าใจได้ครับ เข้าใจได้จริงๆ
แล้วจะบอกให้ว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย
คนดีคนเก่งในบ้านเราเยอะนะครับ
เวลาเขาไปเชิญว่ามาช่วยราชการหน่อย

ที่เขาปฏิเสธเรื่องเหตุผลสำคัญคือ
เขารำคาญเรื่องการแจ้งบัญชีทรัพย์สิน
ฉะนั้นสิ่งที่ต้องไปทบทวนกันก็คือว่า
แบบฟอร์มระบบ การแจ้งบัญชีทรัพย์สินเนี่ย
มันทำยังไงที่จะไม่ให้เขาเวียนหัว
อันที่สองเนี่ย ถ้าเขาเผลอเลอ

บางคนเนี่ยมีบัญชีเก่า

แต่ไม่ได้ปิดไม่ได้ปิดบัญชี
เวลาไปแจ้งทรัพย์สินลืมฮะ ว่ามีบัญชีนี้อยู่
เพราะมันผ่านมาแล้วหลายสิบปี
เอ้าพอตรวจเจอ บางคนถูกหาว่าปกปิดบัญชีทรัพย์สิน
ต้องไปเคลียร์กันกว่าจะเคลียร์กันได้

อันนี้เป็นภาพสะท้อนว่า เจตนาในการป้องกันการทุจริตดี
แต่ว่าพอลงลึกมาในทางปฏิบัติมันก็มีปัญหา
ฉะนั้นวันนี้ต้องตามดูว่า

ในส่วนของกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเขาจะประชุมกันพรุ่งนี้บ่ายสามโมง

เรื่องบอร์ดสปสช ที่ว่ารัฐมนตรีกล่อมแล้วก็เอาไม่อยู่

แล้วจะมีบอร์ดผู้ทรงคุณวุฒิองค์กรอื่นชิงลาออกตามบอร์ดสปสชหรือไม่
เรื่องนี้น่าสนใจครับคุณกอล์ฟครับคุณมิ้นครับ
ก็ต้องรอดูแหละเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องใหญ่แล้ว
หลายคนก็คอมเมนต์กันเยอะมากสำหรับประเด็นนี้นะคะ